คุณผู้ชมคะปกติแล้วไข่ลูกนึงเนี่ยคุณผู้ชมต้องประคองมากแค่ไหนเวลาที่กลับมาจากตลาด
มันแตกง่ายมากเลยนะคะ แต่มีไข่ลูกหนึ่งค่ะอยู่ที่จังหวัดตราดตกลงมาจากต้นไม้ใช้คำนี้นะ จากต้นไม้ สามเมตรไม่แตกจริง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสูงขนาดนั้นแล้วก็มันต้องแตกแล้ว
มันไม่แตกค่ะและความประหลาดเนี่ยนอกจากไข่ที่ตกลงมาไม่แตกแล้วแม่ไก่อะแม่ไก่แจ้ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ทำไมก่อน
เฮ้ย ตัวเองก็เตี้ย อุ๊ยพูดคำว่าเตี้ย โดนตัวเองอีกแล้วที่โดนไก่อย่างเดียว ใช่
ไก่มันไม่ขึ้นสูงขนาดนั้นหรอก ใช่แต่แต่ตัวเนี้ยสงสัยจะชิลมีโลกส่วนตัวสูง ไก่

เดี๋ยวเล่าเรื่องแปลกสองเรื่องนี้รวมเป็นเรื่องเดียวให้ฟังนะคะบ้านที่เกิดเรื่องแปลกคือบ้านเลขบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับหนึ่งค่ะตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
เป็นบ้านของคุณลุงประสงค์แล้วก็คุณป้าประทุม
จู่มันมีสิ่งแปลกปลอม หล่นลงมาจากต้นมังคุด

ใช่แล้วคุณลุงประสงค์ก็เอ๊ะอะไรแว๊บผ่านตัวไป
ตอนแรกคิดว่าเป็นมังคุดแหละเพราะนั่งอยู่ใต้ต้น

เออเอ้าพอมองไปไม่ใช่มังคุดอยู่ที่พื้นมีไข่ค่ะ
ลูกมังคุดอะไรสีขาวไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่คุณลุงเอามือไปจับอุ๊ยยังอุ่น
แสดงว่าเพิ่งตกออกมาจากตัวไก่

ใช่คุณป้าประทุมบอกว่าอยู่ที่นี่มาสามสิบปีแล้ว
เลี้ยงไก่แจ้เป็นร้อยตัวแต่มีตัวเดียวเนี่ย ตัวเนี้ย
ชอบมีโลกส่วนตัวสูง ไปมองอยู่มุมสูงลักษณะวีพอยต์

ลักษณะแบบนั้นชอบไปยืนอยู่ตัวเดียวแบบนี้
ซึ่งปกติแล้วคุณป้าบอกว่าสัญชาติยานของไก่ที่จะฟักไข่
เขาจะต้องร้องก่อนด้วยนะก่อนที่จะก่อนที่จะเบ่งไข่ออกมา
มันต้อง อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะเบ่งออกมาแล้วไง มันต้องร้องก่อนแต่นี่เงียบกริบ เออ
จู่ก็ หลุดลงมาเลย
ไข่ตกลงมาก็แปลกเพราะตกลงมาสภาพเหมือนเดิมเลยค่ะ
มันไม่แตกมันไม่บุบสลายอะไรเลย

เอาจริงถ้าแบบว่าคุณไม่ได้เลี้ยงกงเลี้ยงไก่
คุณก็จะไม่รู้แล้วนะว่าไอ้ไข่ใหม่แบบนี้มันเป็นยังไงถูกไหม
ดิฉันจะอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์
แต่ไม่แน่ใจว่าจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ไหมนะ
แต่ดูมุมมองของวิทยาศาสตร์กันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าไก่ที่ฟักไข่ออกมาใหม่เนี่ย
ที่มันไม่แตกเพราะว่าไข่มันนุ่ม
ยังไม่แข็งแรง ใช่เวลาที่ตกลงมามันก็เลยสามารถรองรับแรงกระแทก อ๋อเหรอ

โอเคอ่ะสนุนแล้วไข่ก็ตกออกมาไม่แตะ
ไก่ที่ชอบขึ้นไปงอย คำว่างอยอยู่ข้างบนกิ่งไม้นุ่นแล้วไข่ก็ตกลงมาไม่แตก เดี๋ยวรอดูไข่ฟองนี้จะฟักออกมา

มีกี่ขามีกี่นิ้ว